สวัสดี พี่บอยค่ะโอ้ไม่เจอนานค่ะ สวัสดีครับพี่แจ๊คครับผม
งงเหมือนกันคือหมายถึงว่าไอ้

คือเคยได้ยินมาบ้างแต่ว่าไอ้ถึงขั้นแบบไปเล็กมาซื้อ

ค่ะบอยกลัวไหมคะวันหนึ่งนี่น้องเขาได้แบบสี่ห้าหมื่นนะ

มูลค่าสี่ห้าหมื่นเลยเหรอโอ้โหเขาไปทำอะไรกันเนี่ย
ไม่หรอกแต่มันก็นะเป็นข้อมูลใหม่ที่เราก็ตกใจกัน
ก็สมมติหมายถึงว่าถ้าเกิดมีคนติดต่อมาตกใจไหมใช่ไหม
ก็คงแบบงงแต่ว่าเราก็คงไม่ตอบอะไรกลับไป
ล่าสุดเห็นบอกว่ายูทูปเบอร์เกาหลีบอกว่าคุณบอยมีครอบครัวแล้ว

มีลูกมีลูกสามคนมีเมียคนนึงอะไรอย่างนี้
เขาก็เปิดไล่มา มาร์คณเดชน์มาริโออะไรอย่างเงี้ยจนมาเจอที่ผม
ผมรู้สึกว่าของผมเนี่ย แบบเขาเข้าใจผิดในตัวของผมเยอะสุดอะไร

ต้องแก้ไขเขาไหมคะว่านี่ยังโสดอยู่นะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยเรามีลูกสาวสองคนมีลูกชายหนึ่งคนมีเมียหนึ่งคน
แล้วก็กล้ามหุ่นกล้ามบิ๊กมากอะไรอย่างนี้
ผมว่านะคือเขาก็น่าจะเข้าใจผิดด้วย
ปนกับบางอันเขาก็พูดสนุกด้วยตามภาษายูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ย

ด ไม่มีเมียไม่มีลูกครับผม

หุ่นก็ไม่ได้แบบบึกขนาดนั้น ว่าไม่มีผัวได้แน่นอน
แซวเล่นอะล่าสุดน้องน้องหน่องลงโยงไปกับคุณครูบูเนี่ยได้คุยบ้างไหม คะ อ๋อ
ผมก็แค่เล่าให้เขาฟังว่าเออเหมือน
การด้วยกันแค่นั้นเองครับก็คือเป็นตามรายการ

สบายดีแล้วเขาก็ไม่ได้คิดมากเรื่องข่าวเขาเออเขารู้ว่ามีอะไร

ตอนนี้ผมถ่ายน่าจะปิดประมาณเดือนกันยา